ใครที่รอลุ้นอยู่ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับมอไซค์
ไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
เพราะคาราบาลแดงอยากให้พี่น้องชาวไทยยิ้มได้
และมีแรงใจสู้ต่อไป
มอเตอร์ไซค์คือเครื่องมือทำมาหากินของคนไทยทุกคนเลยครับ
คุณจะเป็นเด็กเสิร์ฟคุณจะเป็น messenger ทำงานบริษัท ค่ะ

เป็นเครื่องมือสร้างอาชีพให้กับคนไทยทุกคน
หากคุณอยากได้มอเตอร์ไซค์ไปต่อย
อดสร้างอาชีพ หรือไม่อยากพลาดโชคใหญ่ทองคำ
ค่าหนึ่งล้านบาทเพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสองแล้วส่งฝามาลุ้นโชคกันเยอะๆนะพี่น้อง วันนี้มันวันที่เท่าไหร่เนี่ย กี่โมงกี่ยาม
โอ้โห รอตั้งนานยังไม่มาป่านนี้ยังไม่มาปูนนี้ยังไม่มี เฮ้ย อุ้ยนี่ก็รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอเมื่อไหร่จะมาละหนอนเนี่ย

เดี๋ยวนะพวกคุณชิสาใบตองคุณรออะไรกัน
นี่นับกันหนึ่ง สอง สามก็ครบสามคนพิธีกรจะรอใครอีก

ไปงั้นไปรอนอกสตูนึงไปออกไปเล่นข้างนอกนั้น
ลงไม่ต้องรอเนี่ยเขาจับจริงแจกจริง
ในกิจกรรม บาวแดง ช่วยคน ไทยสร้าง อาชีพ บาว แดง ช่วยคนไทยสร้าง อาชีพปี
สอง อ๋อเรียกได้ว่าที่นี่ความรักไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนขอโชคก่อนแล้วกัน ถูกต้อง
ขอโชคดี เออถ้าอยากจะโชคดีก็ไม่ยากนะ ตั้งใจดูกติกากันก่อนว่าจะทำอย่างไร
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

อารมณ์ของการที่จะได้จับผู้โชคดีเป็นยังไง

ผู้โชคดีได้แก่ คุณบุญดีเหมือนท่าไม้จากจังหวัดสมุทรสาคร
ดีด้วยค่ะเรียกว่าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ
เพราะคาราบาลแดงเนี่ยยังคงยืนราคาสิบบาทเหมือนเดิมนะคะ
และอย่าลืมนะถ้าใครมีฝาส่งฝามาร่วมลุ้นโชคกันเยอะๆค่ะ
และบอกเลยนะคะว่าทุกๆเดือนเรามีการจับแจกรางวัลใหญ่ ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ
เอาล่ะคุณผู้ชมฮะได้เวลาแล้วที่จะไปสนุกสนานกันต่อในรายการตลอดข่าวครับ
เย้